เมื่อกี้ไปเขาสามมุกแล้ว
ไปให้ครบมันต้องไปชายหาดบางแสนด้วย
จะบอกว่ามนต์เสน่หาดบางแสนไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ
แล้วพาไปพิสูจน์ว่าไม่เสื่อมคลายจริง
โดยเฉพาะตอนนี้เข้าไปเช็คอินกันเยอะ

ตอนนี้ใครไปก็ต้องไปรีบไปเลยนะคะ
เพราะบรรยากาศแบบนี้น้ำใสแบบนี้เนี่ย คนในพื้นที่บอก
จะได้เห็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละเข้าสู่หน้าหนาวหน้าหนาวเสร็จปุ๊บ
น้ำทะเลก็จะใสแบบนี้เวลาเราไปเที่ยวทะเลเราไปเที่ยวช่วงไหนคะ
ตอนร้อนใช่ไหม หน้าร้อนหน้าร้อนจะไม่ได้เห็นแบบนี้นะ
ต้องไปเที่ยวหน้าหนาวค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าน้ำทะเลใสแจ๋วราวกับกระจกเลยนะคะ
คือมองทะลุอะเห็นไหมเห็นพื้นทรายค่ะเหมือนมาดีฟเลย
ขุนไม่ดำไม่สกปรกเหมือนอย่างที่เป็นมา
นอกจากนี้มีการพบภาพถ่ายความสวยงามของชายหาดบางแสน
ในมุมต่างตอนนี้นักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำที่ชายหาดบางแสน

แล้วจะบอกว่าพอภาพนี้นะถูกเผยแพร่ไป
ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยนี่บางแสนจริงหรือ
ทำไมตอนที่ที่ฉันไปเนี่ยตอนที่ผมไปเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไปอีกครั้งสิคะลองไปอีกครั้งสิคะ
คุณจะได้ไปพิสูจน์ว่านี่แหละบางแสนของจริงค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพิสูจน์มาแล้วนะคะ
ไปที่ชายหาดบางแสนไปพิสูจน์ความจริงพบว่า
สภาพทะเลชายหาดบางแสนเนี่ยใสแจ๋วเลยใสจริง
แบบนี้นี่นี่เป็นภาพที่นักข่าวของเราไปถ่ายมานะคะ
ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะจะบอกว่าทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์
เขากำหนดให้ทางผู้ประกอบการร้านค้าริมชายหาดพวกเตียงผ้าใบเนี่ย
หยุดพักก่อนหนึ่งวันคือพักก่อนนะครับ

ก็เป็นภาพความประทับใจของนักท่องเที่ยวค่ะ

ประทับใจครับวันนี้หาดโล่งดีมากนะครับ
จริงผมว่าถ้าปลอดเก้าอี้ได้อย่างนี้ก็น่าจะดูดีเนอะ
ดูแล้วเป็นส่วนตัวดีครับผมครับ อ๋อเป็น
ขอบคุณทางเทศบาล เมืองบางแสนนะครับ
เมืองแสนสุขที่ดูแลหาดเป็นอย่างดีครับผมขอบคุณครับ
พี่คนนี้มาจากลำปางถ้าลำปางได้ดูทะเลหมอก
นี่ได้ดูทะเลบางแสน

ทีนี้เราไปถามพี่ตุ้ยกันหน่อยพี่ตุ้ยเนี่ยโอ้นะคะเป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์นี่ค่ะ
คุณนรงชัยคุณปลื้มบอกว่าปกติเนี่ยสภาพน้ำทะเลเขียวใสสวยงามแบบนี้
จะเกิดขึ้นในช่วงเริ่มฤดูหนาวของทุกปีประมาณปลายเดือนตุลาคม
สิ้นสุดสักประมาณคุณผู้ชมฟังนะคะปลายเดือนตุลาคมไปสิ้นสุดประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
แต่ปีนี้เข้ามาเร็วกว่าทุกปีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเร็วกว่าทุกปีด้วยนะคะ
เพราะไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเร็วกว่าหรือเปล่านะคะฟังเสียงคุณตุ้ยค่ะ ครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่บางแสนมีน้ำใสที่สุดนะครับ
เกิดขึ้นจริงนะครับก็คือว่าน้ำจะใสแล้วก็น้ำทะเลก็จะเปลี่ยนสี
เป็นสีออกเขียวใสด้วยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวบางแสน
ผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวหลายๆคนก็รอคอยนะครับ
ในการที่จะมาเที่ยวบางแสนแต่ว่าแทบจะไม่เห็นขยะเลย
โทษทีเมื่อสักครู่โยนไปบอกว่าฟังเสียงพี่ตุ้ยเดี๋ยวนี้จบมบุรพา
คนในแถวนั้นก็จะเรียกคุณนโรงชัยว่าพี่ตุ้ยนะคะ
เป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์นะคะก็เลยอยากฝากประชาสัมพันธ์นะคะ
ใครที่ไปเที่ยวแล้วก็เที่ยวแล้วอย่าไปทิ้งนะคะ
ขยงขยะอย่าไปทิ้งลงทะเลเพราะจะทำให้ทะเลไม่น่าเที่ยว
แล้วก็สกระปกนะคะเพราะทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง เอาให้จบไหมล่ะ
คือขยะริมทะเลเนี่ยนะครับรู้ไหมครับว่ามีขยะอะไรมากที่สุด
ก้นบุหรี่ครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับก้นบุหรี่ลองลงมาเป็นพวกขวดแก้วเศษแก้วนะครับ
ไทยเคยได้รับอันดับหกประเทศที่มีขยะทะเลมากที่สุด
ตอนนี้เราดีขึ้นแล้วนะตั้งแต่ลนลงเรื่องลดใช้ขยะพลาสติกหรืออะไรพวกนี้
หรือว่ามีกฎระเบียบต่างตามชายหาดนะตอนนี้ไปอยู่อันดับสิบแล้ว
ทำดีขึ้นให้มันดีขึ้นเรื่อยไปครับทะเลไทยสวยครับใครก็อยากมาเที่ยว
ถ้าครบก็ต้องปูเสือข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะโอ้จกใช่ไหมมันฟินนะ